เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
บ้านฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เป็นต้นกำเนิดประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ปีโป้กำลังพูดถึงประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ประวัติความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้นตามปีโป้มาเลยค่ะ
พวงมาลัยสีขาวที่ถูกประดิษฐ์สร้างส
จนงดงามอลังการอย่างนี้ ใครจะคิดว่าเป็นข้าวตอกเมล็ดข้าวเหนียวที่ถูกคั่วจนแตกตัวบานออก
แล้วถูกร้อยจนกลายเป็นช่อมาลัยที่งดงามขนาดนี้ โอ้โหไทยแลนด์ครั้งนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงที่มาที่ไป
เรียกได้ว่าพาไปทำกันให้เห็นกับตาสอบถามผู้รู้กันให้กระจ่างกันเลยล่ะค่ะ
ที่นี่ก็คือวัดหอกล่อง
เป็นที่ที่เราจะแห่มาลัยข้าวตอกทั้งหมดนะครับ
มาถวายเป็นพุทธบูชาก่อนวันมาคบูชา

ถูกต้องครับจะมีการทำพิธีกันที่นี่
สำหรับวัดหอกล่องแห่งนี้นะครับ
สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่
การปกครองสมัยก่อนนะครับ
โดยเจ้าเมืองนะครับพระเรืองชัยชำนะนะครับ
การปกครองก็ต้องคู่กับศาสนา
เพื่อเป็นแหล่งรวมจิตใจของชาวบ้าน
ให้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ก็เลยได้มีการสร้างแล้วก็มีการเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ทุกอย่างกิจกรรมอยู่ข้างในนี้
แล้วก็ได้มีการจัดเตรียมเครื่องบูชา

ข้าวตอกดอกไม้นะครับ ซึ่ง มาลัยข้าวตอกนี้นะครับอยู่ใน บทพระสูตรบทปรินิพพาน
ที่ว่าด้วยถึงดอกมณฑารพนะครับที่อยู่เป็นดอกไม้ที่สวยงามที่อยู่บนสวงสวรรค์
ดอกมณฑาลบนั้นเป็นดอกไม้ทิพย์ที่อยู่บนสวรรค์ ซึ่งจะปรากฏในโลกมนุษย์เมื่อมีเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า
เช่นการประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน เหตุการณ์จตุรงคสันนิบาตในวันมาฆบูชา
และวันที่ทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก ซึ่งเทวดาจะบันดาลให้ดอกมณฑาลบนั้นตกลงมาจากสวรรค์
และเหตุนี้เองข้าวตอกจึงเปรียบเสมือนดอกมณฑาลบที่ชาวบ้านตั้งใจถวายเป็นพุทธบูชา
เพราะถือว่าข้าวเป็นสิ่งที่มีคุณค่าใช้หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์
ซึ่งปีโป้ก็อยากรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าวิธีการทำมาลัยข้าวตอกเป็นอย่างไร นั้นตามปีโป้มาเลย
ที่บ้านฟ้าหยาดเนี่ยนะคะเขาก็จะมีประเพณีที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
นั่นก็คือประเพณีแห่มาลัยเข้าตอกที่มีหนึ่งเดียวในโลก
ก่อนที่เราจะไปดูพิธีแห่มาลัยเข้าตอกนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมาลัยเข้าตอกกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่อะไรคะ
จันประภากัญญาการค่ะ
ที่มาของข้าวตอกดอกไม้ทำจากอะไรนะคะ
ข้าวตอกนี่ทำจากข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว ถ้าเป็นสันป่าตองนี่
ดอกมันจะบานสวยขาวนะคะ เป็นข้าวเหนียว เราจะทำข้าวเจ้านี้ไม่ได้นะคะ
เป็นข้าวเหนียว เรา เราเกี่ยวมาหรืออะไรมา ต้องเป็นข้าว เหนียว
เราก็ต้องมามาตากแดดให้แห้งนะคะ ตากแดดให้แห้งแล้วเราก็มาคั่ว
ขั้วมันก็จะแตกออกมาเป็นดอกอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มาลอยค่ะแล้วก็มาลอยลอยเป็นพวงเป็นเส้นอย่างนี้
เราทำยาวไม่ได้เขาก็จะตัดช่วยกันแล้วก็ค่อยไปต่อไปต่อ
คนที่เอาไป ตอก ให้มัน ยาว ค่ะที่ ยาวๆอย่างนี้นะคะ อ๋อเหมือนที่เราเห็นที่ยาวๆแบบนั้นก็คือ
อ๋อก็คือเขาเอาไปต่อกัน ค่ะไปต่อกันให้มันยาว
แล้วก็มาประกอบให้เป็นพวงมาลัยพวงมาลัยจะมีอยู่สองชนิดนะคะ
ชนิดหนึ่งคือข้อนะคะ แบบข้อแบบอย่างนี้นะคะ อ๋อแบบข้อเป็นป้อมๆแบบนั้น

แล้วก็แบบสายฝนมันก็นี่แน่ค่ะนี่ นี่แบบ สายฝนจะยาวลงมาเลยนะคะ อ่าแบบนี้
เหมือนสายฝน ค่ะเหมือนสายฝนนะคะ
อ๋อก็คือมีสองแบบ มีแบบสายฝนที่เป็นเส้นๆ เรียงยาวมาแบบ ค่ะ ค่ะ
นี้กับแบบข้อที่มีรวดลาย

แต่แรกเริ่มนั้นการถวายมาลัยข้าวตอก
เป็นเพียงการนำข้าวตอกที่คั่วแล้วใส่พานนำไปถวายวัด
ซึ่งวิธีการทำข้าวตอกให้สวยงามนั้น
มีเทคนิคที่ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ
เพราะต้องคั่วในหม้อดินที่ใช้ไฟแรงสูง
ในขณะที่คั่วก็ต้องคอยใช้ก้านกล้วย
ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ในตัว
อู้ อู้ น้ำลายไหล
คนข้าวเหนียวไม่ให้ไหม้เมื่อข้าวเหนียวแตกตัวบานออก
ก็ต้องรีบเทออกนะคะไม่ฉะนั้นจะไหม้แน่ๆ
ทราบที่มาที่ไปตลอดจนวิธีการทำมาลัยข้าวต่อกันแล้ว
ก็มาถึงวันสำคัญของประเพณีแล้วล่ะค่ะ
และตอนนี้นะคะปีโป้ก็อยู่ในงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของบ้านฟ้าหยาดค่ะ
ตามปีโป้มาดูความงดงามและความอลังการของมาลัยข้าวตอกกันค่ะ
ปัจจุบันการจัดประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก
เป็นงานใหญ่ของอำเภอมหาชนะชัย
ที่มีการประกวดประชันความยิ่งใหญ่
ความงดงามของมาลัยจากชุมชน
หน่วยงานท้องถิ่นซึ่งมักจะจัดขึ้นในช่วงก่อนวันมาคบูชาหลายวัน
มาลัยข้าวตอกจากทุกภาคส่วนจะมารวมกันบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย
เพื่อรอการตัดสินและก็เป็นโอกาสที่ผู้คนจะได้มาร่วมชมความสวยงาม

และก็ถึงเวลาสำคัญที่ขบวนมาลัยข้าวตอกนับร้อยจะทยอยเคลื่อนออกมาตามท้องถนน
ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าปีโป้ก็คือภาพความร่วมแรงร่วมใจของผู้คนแต่ละชุมชน
อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่แสดงออกผ่านชุดท้องถิ่น
และที่สำคัญมาลัยข้อตอกที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีหนึ่งเดียวของประเทศเรา
ซึ่งจุดหมายของขบวนมาลัยข้าวตอกนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของงานประเพณีนี้
นั่นก็คือวัดหอกล่องที่อยู่ห่างออกไปราวหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
มาลัยข้าวตอกที่ชนะเลิศจะถูกเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้
หลังจากที่ปีโป้ได้พาตัวเองมาสัมผัสความงดงามทางวัฒนธรรมนี้
สิ่งสำคัญที่ปีโป้รับรู้ได้
คือแรงศรัทธาที่ทำให้เกิดความร่วมแรง
ร่วมใจของผู้คนนับร้อยนับพัน
และความสร้างสรรค์ที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น
สองสิ่งนี้ได้สร้างประเพณีที่ทรงคุณค่าขึ้น
จนกลายเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม
ที่หาไม่ได้จากที่ไหนบนโลกใบนี้แล้วค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์